จะพาไปพบกับสองหนุ่มคนรุ่นใหม่

ที่นำสูตรของครอบครัวมาต่อยอด

แต่มียอดขายทะลุเป้า

ใช่ครับ วันหนึ่งขายหมีเป็นพันๆตัว
และอีกหนึ่งร้านกุ้ยช่ายระดับตำนานสูตรต้นตำรับจากคุณทวด
ที่สร้างยอดขายได้ถึงหลักล้าน
เขาบอกว่า ทำรายได้เดือนละสองล้าน
และห้ามพลาดโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายรวมถึงเจ้าของกิจการ
เพราะสินแสชัยจะมาบอกเคล็ดลับง่ายที่ดูแล้วเอาไปทำตามได้
รับรองเห็งปังรวย
ซิงค์น้ำนี่ตรงกับประตูคนที่เนี่ยใช้จ่ายเก่งชอบปุ๊บซื้อเลย
และเส้นทางการเป็นเศรษฐีจากเจ้าของร้านสงเป็ดพะโลรุ่นที่๒
เผยเคล็ดลับว่าทำอย่างไร
ร้านอาหารของเขาถึงขายดิบขายดีสร้างรายได้สูงถึงสามแสนบาทต่อวัน

หยุดก่อนทั้งคู่ทั้งเจ๊

เรื่องปากท้องของคนอยากรวยนะฮะดูก่อนรวยก่อน
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

เรื่องอะไรกันโอ้ยครั้งนี้ยอมไม่ได้หรอกครับ
ดูยังไงมันก็คือกุ้ยช่ายไม่ใช่เหรอครับ ใช่ครับของผมนี่นะฮะ
แห่งย่านสะพาน
สะพานหันนะครับ ของตอนแล้วครับ ค่ะ นี่ค่ะเป็นกุ้ยช่ายรูปหมี

ขายออนไลน์นี่ขายดีแถมมีเอกลักษณ์เป็นรูปหมีรูปอะไร
ดีกว่าเราเริ่มที่กุ้ยช่ายร้านอาเฟงลี่กัน
ขับรถออกมาจากกรุงเทพไม่ไกลมาที่ย่านนทบุรี
มาถึงถนนบางกลวยไซน้อยสี่สิบก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านเยาวพันธ์
ตรงไปซอยสิบห้าเราก็จะได้พบเจอกับร้านคาเฟ่หน้าตาจีนจีน
เหมือนหลุดออกมาจากหนังจีนฮ่องกงยุคเฉินหลงหงจินเป่า
หลิวเตอร์หัวอะไรแบบนี้
ก็ถึงแล้วล่ะครับร้านอาเฟงลี่
เจ้าตำนานกุ้ยช่ายหมีที่ลืนลั่นสถานโซเชียล
เปิดร้านเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ครับ
โอ้โห น่ากินไหมล่ะครับ
ร้านนี้เนี่ยมีกุ้ยช่ายไส้เดียวแต่หลายหน้า
ยังไงก็ร้านนี้เนี่ยเขาทำแต่กุ้ยช่ายไส้ผัก
ไฮไลท์ก็คือทำเป็นรูปหมีนั่นเองล่ะครับ
มีทั้งแบบทอดแบบไม่ทอดราคาเท่ากันสามชิ้นห้าสิบบาท
แต่ว่าที่มีหลายหน้าเนี่ยเพราะเขาเพิ่มหน้าชีสหน้าบาร์บีคิว
และหน้าปาปริก้าเป็นผงโรยเพิ่มรสชาติ
สำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่นั่นเองล่ะครับ
ถึงเมนูจะดูง่ายแต่ร้านนี้เนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดเต็ม
ตื่นมาผสมแป้งกันตั้งแต่ตีสามเชียวนะครับ
ผักกุ้ยช่ายก็ต้องล้างอย่างพิถีพิถันคัดแต่ใบเด็ดเขียวอ่อนอ่อน
ใบเหลืองใบแก่ใบช้ำใบขาดเด็ดทิ้งหมดล่ะครับ
เรียกว่ากุ้ยช่ายโลหนึ่งเด็ดทิ้งสักครึ่งโลแล้วล่ะครับ
โอ้โหนี่ไม่ใช่แค่เด็ดธรรมดานะครับแต่เรียกว่าเด็ดสรติจริงเพราะคุณเอ้ย

ต้องบอกว่าจริงเด็ดดวงจริงครับ

ใช่ตัดทิ้งเป็นกิโลกิโลเลย
จริงที่ร้านเนี่ยใช้กุ้ยช่ายครั้งหนึ่งเยอะขนาดไหน

แต่ว่าพอเหลือจริงมันก็ไม่ถึง
ซื้อมายี่สิบใช่พอตัดหั่นปั๊บก็เหลือประมาณ
เหลือสิบ สิบบ้างสิบสองสิบสามอย่างเงี้ยก็ประมาณ
เราเห็นกุ้ยช่ายหน้าตาน่ารักมากเป็นรูปหมี
แล้วก็แชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลขายมานานแค่ไหนแล้วคุณนนท์ครับ
ได้เก้าเดือนครับเก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนเท่านั้นเอง
ก็คือเพิ่งเปิดช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยใช่ครับแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้เป็นโปรดิวเซอร์ครับผม ผมทำ ทำ เฮ้ย โปรดิวเซอร์เห รอ
นะครับแต่ทีเนี้ยพอออกมาเนี่ยมันเจอโควิดแบบอ่า
ออกผมออกมกราครับครับโควิดมาเริ่มกุมภาค่ะ
พอดีเลยครับอ๋อก็เลยมาลองทำเป็นขายกุ้ยช่าย
ทำไมถึงกล้าใจถึงเรียกว่าอะไร
ตั้งร้านตอนช่วงโควิดพอดีครับ เราเอาอะไร เออ
เรามั่นใจตรงไหนฮะว่าเออมันจะรอดนะ ก่อนอื่นตอนนั้นก็คิดแล้วว่า
ด้วยด้วยวัยอย่างเราด้วยด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับ
จะไปสมัครงานที่ไหนก็คงจะ คงไม่น่าได้ ไม่ได้ละ
ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรามาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วกันไหน
โอกาสเหมือนกับโอกาสที่เราอยากทำมันมาแล้ว โอเค
ก็เลยวางแผนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะจะเริ่มทำร้านเล็กก่อน
ครับก็ตัดเรื่องค่าเช่าที่ก่อนครับนะครับเพราะว่า ก็ทำกับบ้านเราเอง
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยต้องต้องอาศัยวิชาเก่าเก่ามาตกแต่งบ้านมา
ครับได้เป็นสไตล์จีนที่เราเห็นในวิทยาเนอะใช่ครับจีนจีนหน่อย
ใช่ครับแล้วทีนี้โหใครจะมาร้านเราตอนนั้นก็คิดนะ
ใครจะมาเพราะทำเลร้านผมมันลึกมากครับครับก็เลยต้องต้องหาจุดเด่น
จุดขายครับ จุดเด่นจุดขายว่างั้นเถอะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของกุ้ยช่ายหมีเหรอ ครับ
ลูกผมน่าจะมึนๆเหมือนเหมือนหมีพวกริลาคุมะ ครับ เป็นรูปหน้าหมีแบบนี้
เพราะว่าเรานึกถึงหน้าลูกเหรอ ใช่ครับชื่อร้านอะเอาชื่อลูกมา
เอาชื่อลูก เรียกชื่อว่า เอาชื่อลูกมามาตั้งก็เลย ลูกชื่อว่า
Friendly ครับ แล้ว Friendly พอมาเปลี่ยนเป็นสัญชาติจีนคือ
อาเฟงลี่ เฟงเลีย ใช่ไหมอาป้องอาชนะ แต่บอกนะครับพี่อาร์มกับน้องตองครับ
ยังไงครับ เปิดมาเพิ่งจะครบเก้าเดือนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า วันหนึ่งเป็นพันๆตัว ยังไง เฮ้ย
ใช่ครับ วันหนึ่งขายหมีเป็นพันพันตัวเดี๋ยวนะคะ
ทำไมมันถึงก้าวกระโดดไปเยอะอย่างนั้นนะครับ ผมว่าต้องขอบคุณทุกคนนะครับ
ไม่ธรรมดานะคะเราได้สูตรจากไหนมายังไงเนี่ย
เล่าเริ่มต้นให้ฟัง ค่ะ ได้มาจากคุณแม่ครับ คือช่วงที่ผม
ตกอะผมใช้คำว่าตกงานอยู่บ้านอย่างเงี้ย ครับ
เลี้ยงลูกอยู่กับครอบครัวค่ะก็ตื่นตื่นขึ้นมาก็เห็นแม่
เขาเอากุ้ยช่ายมามาวาง ที่โต๊ะอาหารครับ เราก็ชิม ครับ โอ้
แล้วก็เฮ้ยแม่อร่อยซื้อที่ไหนแม่ บอกเปล่า ไม่ใช่ทำ เอง ใช่ครับ ก็เลยก็เนี่ยนะฮะก็ตั้งแต่วันนั้นก็เลยคิดขึ้นมาเฮ้ยถ้าแม่ทำแล้วรสชาติอย่างนี้ลอง pre-order ก่อน ที่ที่ดีครับ ใช่ฮะ ทำร้านเลยเออทำ เอง โอ้โหอ๋อเอาแล้วพอเริ่มมี feedback ที่ดีขึ้นมาเลยตัดสินใจว่าทำร้านเลย ครับผมค่ะอื มแบบนี้เนี่ยเอาแต่อย่างนี้ กว่าที่จะทำขึ้นรูปมาเป็นน้องหมีแบบนี้ได้ เนี่ยนะค่ะ ครับ
บอกเลยว่าไม่ใช่ง่ายนะต้องทำยังไงบ้างครับเนี่ย ก็ทีแรกเลยอะ
เอามาใส่พิมพ์แล้วมันเละครับเอาแบบสูตรสูตรดั้งเดิมมันเละ
ก็เลยก็เลยต้องให้คุณแม่เขาปรับสูตรให้ให้มันมีความ เกาะ ตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ เหนียว ขึ้นนะฮะอ๋อมัน
เป็นรูปได้ง่ายขึ้นหน่อยใช่ครับต้องให้มันยังคงไว้ที่แป้งน้อยอืมครับ
แล้วก็ผักเยอะเหมือนเดิมค่ะใช่ใช่อันนี้คือก่อนทอดนี่แบบนี้แบบนี้โอ้
ภรรยาใช้เมียทำไหมครับมันเป็นสูตรลับหรือเปล่า ทำไมพูดตะกุกตะกักล่ะครับ นี่ทุกท่านนี่เขาบอกว่าน้ำจิ้มก็อร่อยมาก ดีจะดีที่สุด ดีที่สุด เริ่มเริ่มเริ่มกลัว ดีที่สุด ทีเด็ด อร่อยอร่อยตัวไส้เขาอะ อร่อยจริงๆนะ อร่อยจริงๆ ครับ จริงนะ
คือมันจะหวานแต่ว่าเผ็ดนิดนิดครับแอบใส่พริกลงไปถูกไหมใช่ครับ
นี่ไงมันจะมีความเผ็ดนิดนิดนึงมันจะไม่เลี่ยน
ยังไงโรยโรยอะไรยังไงร้านเรามันแตกต่างจากกุ้ยช่ายแบบ
สมัยก่อนยังไงความพิเศษ ค่ะ ขออนุญาตนะฮะ ครับ
นี่เขียนว่าบาร์บีคิวใช่ครับอันนี้เป็นผงเพิ่มรสเพิ่มรสชาติครับ
คือของเราเราจะทำแต่ไส้กุ้ยช่ายอย่างเดียว นะครับ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราลองมาเพิ่มแบบ อารมณ์อื่นๆเข้าไปดูนะครับ
ก็เลยคิดค้นเป็นแบบเอ้ยลองโรยผงบาร์บีคิวลองโรยชีส ลองโรยปาปริก้า อันนี้
ปาปริก้า อันนี้ชีส เด็กๆชอบครับ ก็คือเพิ่มรสชาติเด็กๆน่าจะชื่นชอบ
ก็คือจริงจริงถ้าผู้ใหญ่อยากจะทานเป็นสูตรน้ำจิ้มแบบเดิม ใช่ครับ
ทางร้านก็มี ใช่ครับอันนี้คือแตกลายแตกลายรสชาติใหม่ใหม่
เก๋มากขอชิมแบบโรยผงอันนี้อันนี้แบบโรยผง อันนี้บาร์บีคิว

คือจริงปกติไอ้โรยผงปาปิก้าอะไรต่าง
เราจะเคยทานแต่พวกเฟรนด์ฟลายหรืออะไรรสชาติของกุ้ยช่ายที่เนี่ยใช่
มันเข้ากับผงปาปิก้า มันจะมีความมันมันหอมหอม เข้ากัน
แล้วก็มีความเค็มจากผงบาปิก้าไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
ทานกับผงปาปิก้าผงรสชาติต่างต่างก็อร่อยเหมือนกันอืม
อันนี้สำหรับคนรุ่นใหม่ยุคใหม่เด็กไง
ที่อาจจะชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ในโซเชียลที่เขาบอกว่า
คนที่ไปเนี่ยจะต้องเอาหมีน้อยเนี่ย ถ่ายรูป เนี่ยฮะ ไปไปไปเซลฟี่กับ
อะไรนะครับ เอ่อกับกับป้ายร้านกับ อะไรก็ได้ครับ ป้ายร้าน
ค่ะ โอ้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวผมขอขออนุญาตนี่โอ้โห ช่องทางในการสั่งซื้อ
ร้านอาเฟงลี่ครับครับนะครับแล้วก็ inbox เข้ามาสั่งได้เลยนะครับ
ครับ นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณนนท์และคุณกิ๊บมากมากนะครับ
ที่เป็นตัวอย่างนะครับในการเปิดร้านใหม่ในยุคโควิดแบบนี้นะฮะ
เราก็ต้องสร้างจุดขายให้ชัดนะฮะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะฮะ

การเปิดร้านใหม่ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับ
ร้านแรกยังเด็ดขนาดนี้พี่อาร์มสู้ไหวเปล่า
โอ้โหแบบนี้ต้องเกทับกันซะหน่อยจ้า
ร้านของผมนี่ก็เด็ดไม่แพ้กันเขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่แถวย่านสะพานหัน
โอ้ไม่ได้หันหันทางไหนซ้ายขวา
ย่านสะพานหันที่นั่นนะครับเขาบอกว่าขายตั้งแต่รุ่นอันเหล่าม่า
หรือว่ารุ่นทวดจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็รุ่นหลานแล้วนะครับ
ยังยืนหยัดอยู่ยั้งยืนยงเรียกได้ว่าต้องไม่ธรรมดาแน่
เพราะฉะนั้นไปลองชมกันเลยครับ ไปค่ะ
ย่านสะพานหันริมคลองโอ่งอ่างก็ถือเป็นย่านการค้าเก่าแก่นับร้อยปี
และถ้าพูดถึงร้านในตำนานของย่านนี้ก็ต้องร้านนี้เลยครับ
กุ้ยช่ายสะพานหันเป็นร้านเล็กในตึกแถวเก่า
ที่ตั้งเตาทอดกุ้ยช่ายขายกันแบบหน้าบ้านแบบนี้ครับ
ทีเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่การโม้แป้งนั่นเองทำไส้เองทุกขั้นตอน
สูตรดั้งเดิมมาจากอาเหล่ามาที่ทำขายกันเมื่อห้าสิบปีก่อนนู่นนะครับ

มีเจ็ดไส้เจ็ดแบบให้เลือกทานกัน
ตั้งแต่กุ้ยช่ายกลมกุ้ยช่ายเหลี่ยมมันแก้วเผือกหน่อไม้เผือกขยุ่มและขนมผักกาดครับ
รวมไปถึงเมนูพิเศษอย่างกุ้ยช่ายตอกไข่

เรียกว่ากินกันแบบจุกจุกไปเลยสำหรับคนชอบขนมกุ้ยช่าย จากร้านต้นตำรับย่านสะพานหัน
ปัจจุบันเนี่ยครับเลยแตกหน่อไปเปิดสาขาต่าง
อย่างย่านตลาดภูเป็นสาขาสองและสาขาสาม สี่ ห้าทั้งย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ย่านวังหลังย่านถนนจันทร์และเร็วนี้กำลังจะเปิดสาขาเพิ่มที่ย่านเจริญกรุงอีกด้วยล่ะครับ
สร้างยอดขายเดือนละกว่าสองล้านบาทเลยนะจ๊ะแม่จ๋า ใช่แล้วล่ะครับ
ฟังไม่ผิดหรอกครับขายกุ้ยช่ายสร้างรายได้เดือนละสองล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โหเขาทำได้อย่างไรเราไปล้วงเคล็ดลับจับเงินล้านจากคุณท็อป
เจ้าของร้านกุ้ยช่ายสะพานหันกันต่อเลยดีกว่าครับ โอ้โหสุดยอดจริงจริง
และขอต้อนรับคุณท็อปจากร้านกุยช่ายสะพานหันอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่แอม ไม่ต้องอย่ารอช้า อะไร ใน วี ที อาร์ เขาบอกว่า ค่ะ ร้อนไหมคะ
ทำรายได้เดือนละสองล้าน
เดือนละสองล้านนี่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไร ทำอะไรกันอยู่
เปิดร้านเดี๋ยวนี้ไปขอสูตรอาม่าการจะเอาสูตรจากอาเหล่าม่าอาม่าเนี่ย
ใช่ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเหรอ ตอนแรกมันเริ่มยังไงครับ ยังไงไหนไหน
มีวิธีการยังไงครับความจริงแล้วสูตรอะครับต้นตำรับเลย
เป็นของเหล่าม่าผมครับก็คือคุณทวดตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ครับ
อยู่ปีสอง ไปขอสูตรแกแกก็ไม่ให้ แกบอกไม่ให้เลย ครับเออ
มันเหนื่อยเขากลัวหลานเหนื่อยก็เลยไม่ปล่อยสูตรให้ใช่ แต่เราก็ไม่
ย่อท้อ เราทำไง ผมก็เลยเอ๊ะทำไงดีวะก็เลยไปเช่าที่ในตลาดฮะ ไปเช่า
เช่าที่ เดี๋ยวนะเช่าที่ตอนที่ยังไม่ได้สูตรเนี่ยนะ มั่นใจเลย
อ่าต้องไปเป็นสัญญาเรียบร้อยอ่าแล้วค่อยไปบอกแกทีหลัง
บอกแกว่าไงคะบอกแก ว่าเออผมลงทุนไปไปแล้วนะหลัก แสนนะ เออบอกว่าไงค่ะ
แกก็เลยต้องปล่อยฮะ ครับ หลังจากที่เราได้สูตรมาแล้วเราทำยังไงต่อ
ก็ตอนแรกเลยครับผมทำร้านขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อกุ้ยช่ายสะพานหัน
เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์แล้วก็กลัวว่าถ้าเราทำแล้วมันไปไม่รอดเนี่ย
แบรนด์ของอาม่าเราจะเสียไปด้วย เสียชื่อ เราก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็นของตัวเอง
ใช่ครับตอนนั้นทำแบรนด์ชื่อห้องเต้ครับ ก็ขายกุยช่ายหน้าตาอย่างนี้เลยครับ ห้องเต้
นี้เลย นี่ถือว่าแมนมากนะคือไม่ใช้ชื่อเสียงเก่าๆด้วย
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลย แล้ว โอ้สุดยอดครับ แล้วเป็นไงเป็นไง เต้
ตอนนั้นก็ขายดีพอสมควรครับก็อยู่ในเราอยู่ในห้างในตึกออฟฟิศ
ตอนนั้นก็ มีห้าหกสาขาอะไรประมาณนี้ครับผม อ๋อครับอ๋อตอนนั้นมีห้าหกสาขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับประมาณหนึ่งครับประมาณก็โควิดระลอกแรกครับผม แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ห้างปิดตึกออฟฟิศปิดแต่ว่าจ่ายค่าเช่าเต็มเท่าเดิมขาดทุนไปก็เกือบล้าน
เราไม่อยากทิ้งลูกน้องอะครับผมพนักงานอย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ผมเริ่มต้นอย่างเงี้ย
ครับก็เลยเอองั้นเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากพอแล้วค่ะ
เราก็รู้เริ่มรู้ตัวแล้วว่ามีลูกค้าที่ชอบสินค้าเราอ่าแล้วเรา ทำได้เพราะฉะนั้น อ่า ครับ
ก็เลยเปิดเป็นแบรนด์กุ้ยช่ายสะพานหันต่อมาเลยครับ ก็เปลี่ยนจากชื่อแบรนด์กุ้ยช่ายที่เคยตั้งเป็นของตัวเอ
กลับมาเป็น ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าทำได้ แล้วตอนเปลี่ยนแบรนด์ต้องไปขออาม่าอีกไหมฮะ ก็ต้องขออีก
แนะนำเลยดีกว่าว่า มีอะไรบ้างยังไงเยอะมาก ได้ ก็กุยช่ายที่ร้านจะมีเจ็ดไส้นะครับ
ครับ กุยช่ายสี่เหลี่ยม แบบปกติแบบปกติ แบบสี่เหลี่ยมธรรมดา
อันนี้เป็นขนมผักกาดอันนี้เราจะใส่กุ้งแห้ง ใช่ครับ ครับ หายากมากแล้วนะ
อันนี้มันแก้ว อันนี้กุ้ยช่ายกลม อันนี้เผือก ไส้มันแก้ว ครับ เผือก
หน่อไม้ และตัวใหม่ล่าสุดเผือกเห็ดหอม หน่อไม้ อันนี้ไม่เคยเห็นพี่ป้อง
หอมหรือเผือกขยุ่มใช่เรียกได้ทั้งสองอย่างครับ
เขาบอกว่าเป็นแป้งแบบโม่เอง เป็นแบบโบราณคือทำเหมือนที่อาม่าทำหมดเลย โม่เอง
ใช่ครับทุกอย่างทำมือหมดเลยครับ ทำมือมันมันจะดีกว่ายังไงครับ
น่ะสิ คือแป้งของเราอะครับมันไม่สามารถใช้เครื่องได้
ผมเคยทดลองแล้วเพราะแป้งเรามันไม่เหมือนกับเจ้าอื่น
มันจะมีความเหนียวเพราะฉะนั้นถ้าใช้เครื่องเนี่ย
มันจะไปติดในตัวเครื่องเพราะฉะนั้นก็เลยต้องปั้นมือ
แล้วเดี๋ยวนะคุณท็อปอีกหนึ่งจุดเด่นของทางร้านเนี่ยขอดูตรงนี้หน่อย
อะไร น้ำมัน น้ำมัน จะเป็น
น้ำมันหมูครับ น้ำมัน หมู มันจะให้ความหอมกว่าครับแล้วก็ความกรอบ น้ำมัน หมูค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะร้อนเร็วด้วย ร้อนเร็วหอมกรอบและอีกหนึ่งไฮไลท์
ก็คือต้องทานกับน้ำจิ้ม นี่ อ๋อ
น้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดนะ ใช่ครับจะสังเกตว่ามันจะออกใส
มันจะไม่เหมือนเจ้าอื่นที่จะเหนียวเหนียว ใช่ครับ คุณผู้ชมดูนะ
ของเรากลิ่นซีอิ๊วจะไม่โดดสูตรนี้ตั้งแต่ตอนเรามาเปิดร้านเลย
แต่ได้เวลากินแล้วพี่ ป้องครับผมผมเอาเผือกเอาเลยครับ เอาเลย พี่ป้องเอาอันไหนคะ
ยังร้อนร้อนอยู่เลยอะเนี่ยครับควันยังขึ้นอยู่เลยนะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ จะกินขนมกัน เนาะ อืม
มันหอมอร่อย แล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาดีมาก ค่ะ น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหม
แต่รสชาติอร่อยกลมกล่อมกลมกล่อมแล้วมันกรอบเออทอดแล้วยิ่งหอม
ความกลิ่นไหม้หอมหอม ผสมกับเผือกแล้วก็น้ำจิ้มที่ กลิ่นกระทะ
บอกน้ำจิ้มใสมันแบบ เห็นใสแต่
อกไข่เนี่ยความจริงแล้วถ้าเป็นคนจีนโบราณเนี่ยเขาก็นิยมทานกันอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแบบ ใช่ครับแต่ว่าตอนแรกไม่ได้ทำขายหน้าร้านเพราะมันค่อนข้างจะยุ่งยาก
ค่ะ อ่าแต่ว่าพอผมเปิดสาขาที่สองเนี่ยก็เลยเออถ้าเราไปขายเหมือนกับคนอื่นเหมือนกับเจ้าอื่น
ก็คงไม่มีอะไรแตกต่าง ก็เลยอะลอง ทำแบบนี้ดูเพราะว่าลูกค้าเราเคยมาขอให้เราทำแล้ว ไม่ได้แล้ว ครับอ๋อ
แล้วเขาก็ทานกันแล้วเขาชอบกันก็ถือว่า feedback ดี ใช่ การทอดแบบตอกไข่เนี่ยนะ มันจะแตกต่างจากทอดธรรมดายังไง คือเราจะไปบี้ให้เป็นแผ่นนะครับทอดออกมาจะลักษณะ
มันซึม เข้าไป เหรอคะ อุ้ยอันนี้หนู จอง ใช่ ครับคล้ายๆกับหอยทอด คล้ายๆแบบนั้นอ๋ อเออ อ๋อคล้ายหอยทอดอะ ชิม หอมมาก บอกว่า มันมีกลิ่นหอมน้ำมันหมูจริงๆ แล้วความหอมของน้ำมันหมูมันจะมีความมันๆแบบกลมกล่อมอะ ผสมอยู่พอเป็นขนมผักกาดที่ใส่ไข่อะค่ะ มันจะนุ่มๆ แล้วมี กลิ่นความหอมของไข่เหมือนคุณทานไข่เจียวผสมลงไปอะ อ่าเป็นไงบ้าง เออครับผมอืมอืมครับ อ๋อครับ เรา

เองก็รับสูตรต่อมาจาก ต้นตระกูล ซึ่งผมบอกเลยนะว่า ร้านเนี้ยดังมาก แต่พอเรารับช่วงต่อต้องมาทำเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ยปัญหาอะไรที่เราพบเจอแล้วเราต้องรีบเร่งแก้ไข เพื่อที่จะไปต่อข้าง หน้า ครับอ่า ถ้า ครับผมก็อย่างแรกเลยที่เจอนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นการเปลี่ยนถ่ายรุ่นนะครับอย่างผมเนี่ยแน่นอนเลยคือเขาจะมีอืม ครับ
ใช่ครับผมก็เลยจับทุกอย่างมาตวงเป็นตัวเลขแล้วก็ทำเป็นค่ากลางให้หมดเลย เหมือนนี่
เพื่อให้ได้น้ำหนักของตัวตัวที่จะเอาไว้ปรุงรสจริง
เอาอย่างนี้มีทั้งหมดตอนนี้ห้าสาขา
คุณท็อปทำยังไงให้แต่ละสาขารสชาติเหมือนกัน
คือตอนนี้เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับก็มีฝ่ายผลิตอยู่ประมาณเกือบยี่สิบคน
แล้วก็เราทำทุกอย่างพร้อมกันทีเดียวตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปใช่
เป็นครัวกลางแล้วเราหลังจากทำเสร็จก็จะมีพนักงานส่งทุกสาขาเลย
ครับ อ๋ออันนี้ก็รสชาติก็เรียกว่าเป๊ะเที่ยง ตรงแน่นอน รสชาติเหมือนกัน ทุกสาขา เหมือนกัน
แน่นอน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอาหารที่เราเรียกว่าทานเล่นตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยนะครับ
ช่ายเนี่ยนะครับทำดีเนี่ยสามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองเรียกว่า จนเป็นกิจการใหญ่โตแบบนี้ฮะ
ตอนนี้ขยายไปแล้วถึงห้าสาขานะครับแล้วตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะเปิดเป็นชายด้วย
ใช่ครับตอนนี้เราเปิดรับแฟรนไชส์แล้วนะครับ ก็แฟรนไชส์ก็มีรายละเอียดอยู่ในเพจ Facebook นะครับ ยังไงครับผม ค่ะ
ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม กุ้ยช่ายสะพานหันได้เลยครับ เฟซบุ๊คชื่อ
Search ว่ากุ้ยช่ายสะพานหัน ใช่ครับจะมีน้องคอยตอบข้อความให้ บอกเลยนะเอา
อร่อยสมคำล่ำลือจริงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณท็อปมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเหมาทุกรสชาติกลับบ้าน อยากจะรู้เหมือนกันว่ากลับไปทำเองแล้วจะอร่อยขนาดไหน ได้เลยครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอิ่มปากอิ่มท้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปชมอีกหนึ่งกลมเคล็ดลับในการเปิดร้านโดยเฉพาะร้านอาหารค่ะ
วันนี้นะคะสินแสชัยเขามีเคล็ดลับในการทำร้านอาหาร

สวัสดีครับผมสิงแสชัยพลังห่วงจ้วยแห่งฟ้าดิน
ผมมาอยู่ที่ตลาดบองบาเช่ และสัปดาห์นี้สินแสชัย
ยังคงนำศาสตร์พลังแห่งห่วงจุ้ยมาปรับใช้ให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ที่ตลาดบ้องมาเช่เพื่อที่จะได้เห็งปัง
รวยรวยมากยิ่งขึ้นวันนี้ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดี

โอ้ ร้านนี้มันเคยออก หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่
ท่าทางจะอร่อย สินค้าที่วางเนี่ย ดูสะอาดถูกอนามัยดี
และร้านขนมแก้วจีบร้านนี้ก็คือผู้โชคดีแห่งตลาดบ้องมาเช่
ที่สินแสชัยจะมาดูห่วงจุ้ยให้แบบฟรี
หน้าร้านเนี่ยจัดวางได้ดีดูน่ากินน่าทาน
แต่ข้างในเนี่ยครับต้องปรับอะไรบ้าง
ถึงจะรับทรัพย์แบบเน้นล่ะครับสินแสชัย
สวัสดีครับนะครับ ดูร้านน่าทานน่าอะไรต่างเลยนะครับ
อันนี้มาดูหน้าร้านเนี่ยผมวัดเข็มทิศแล้วด้านหลังมันอยู่ในทิศใต้
และพลังตัวนี้เนี่ยเตาไฟต้องวางให้ถูกที่ถูกทางมันเหมือนกัน
ทางน้ำก็ต้องวางให้ถูกที่ถูกทางเหมือนกัน
อันนี้เรามาดูนะฮะเรามาดูเตาไฟด้านหลังผมเนี่ยผมยืนนะฮะ
ก็คือด้านทิศใต้องศาที่ หนึ่งเก้า
เตาไฟเรานะครับต้องบอกว่าสถานที่เราแค่นี้เตาไฟเราวางทิศเหนือ
แต่ตัววาวแก๊สเนี่ยนะครับอันนี้ตัวสำคัญวาวแก๊สเป็นตัวปรับลม
ฮะเราไปทางทิศตะวันออกนะอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ไปทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นทิศตะวันออกเป็นทิศของธาตุไม้
ธาตุไม้ก็จะดูดไฟก็คือมีการเป็นหัวเชื้อเพลิง
ที่ให้เตาไฟรุ่งเรืองขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอันนี้จัดให้ถูกต้อง
แล้วเตาไฟก็ไม่ได้ปะทะกับทางซิงค์น้ำแต่ซิงค์น้ำนี่ตรงกับประตู
นะครับเขาถอบอกว่าคนที่เนี่ยใช้จ่ายเก่ง เฮ้ยจริงหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
คุณเจ้าของร้าน ชอบปุ๊บซื้อเลย ก็ผมชอบ
ซื้อพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ครับ ครับ อ่า
ทิศนี้เป็นทิศตะวันตกเป็นทิศมีโชคของปีนี้เราจะแก้ไขให้มันขายให้ปังกว่านี้ได้ยังไงให้เอาไฟ แอล อี ดี มากระตุ้นทางด้านนี้เลยหรือเสียงเพลงหรือพัดลมมาไว้ฝั่งนี้แล้วสาดมาฝั่งนี้ ครับ
เหตุผลเพราะว่าทิศนี้ชอบการเคลื่อนไหวเพราะทิศนี้เป็นทิศตะวันตกซึ่งปีนี้มันเป็นดาวโอกาสดาวการเงินเข้ามานะปีนี้จะขายดีมาก
มาทวนกันอีกครั้งดีกว่าครับกับเคล็ดลับดีที่จะทำให้การค้าร่ำรวยมากยิ่งขึ้น
เรื่องแรกซิงค์น้ำกับเตาไฟไม่ควรอยู่ตรงข้ามกันเพราะจะทำให้เกิดอาถรรพ์ทำให้ร้านขายไม่ดีหรือขายได้แต่จะมีปัญหาวิธีแก้ให้ย้ายมาอยู่เยื้องกันหรือระนาบเดียวกันก็ได้
ส่วนเรื่องที่สองพยายามอย่าให้ซิงค์น้ำอยู่ตรงทางเข้าออกเพราะจะทำให้เงินไหลออกเก็บเงินไม่อยู่วิธีแก้ก็คือให้หาอะไรก็ได้มากั้นเอาไว้
โอ้โหพี่อาร์มครับพี่ตองครับครับง่ายง่ายแค่นี้เอง เคล็ดลับง่ายๆ
นี้จริงไม่ได้มีใครมาบอกหรอกค่ะ
แต่เราเนี่ยมาบอกเพราะว่าอยากจะให้ห่วงจุ้ยของทุกคนเนี่ยเห็งปังรวย
เรื่องแบบนี้ไปลองปรับใช้กันดูแล้วกันสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ
ฉะนั้นนะฮะบอกเลยว่าใครที่ชอบเรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองจ้างสินแสที่ไหนแล้ว

ดูแล้วเห็งดูแล้วรวย
เอาละฮะเราพักความรวยไว้สักครู่ก่อนครับช่วงหน้าครับเตรียมมาปลดเข็มขัด

เพราะว่าเรามีเมนูเด็ดจากร้านทรงเป็ดพะโล
ถ้าพูดถึงร้านข้าวต้มรอบดึก

กินขาดในย่านลาดพร้าววังหินเลยล่ะครับเปิดตั้งแต่กลางวันยันผับเลิกกันเลยทีเดียว
เรียกว่าเห็นโต๊ะมากมายแบบนี้เนี่ยแต่ยิ่งดึกลูกค้ายิ่งเยอะนะครับ
เมนูก็หลากหลายมีกว่าร้อยเมนูทีเดียวทั้งแบบกับแก้มและกับข้าวโบราณ
ที่ตั้งเรียงรายอยู่หน้าร้านไปจนถึงเมนูไฟลุกพลึบพลับแบบนี้
ปัจจุบันแม้ว่าเฮียสงจะจากไปแล้วแต่ก็ได้ส่งต่อการบริหารร้านสาขาต่าง
ให้กับทายาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับอย่างร้านสาขาสองและสาขาสาม
ที่ขยายตลาดไปย่านถนนเพิ่มสินอเงินและถนนสายไหม
ก็ได้เฮียแจ็คลูกเขยกับพี่สร้อยลูกสาวคนโตคู่นี้เป็นผู้ดูแลนั่นเองครับ
เมนูเด็ดอย่างเป็ดพะโลร้านแต่ละสาขาก็จะต้มเป็ดเองของใครของมัน
แต่ทุกร้านต่างก็ได้สูตรเด็ดเคล็ดลับเหมือนกันอย่างเป็ดพะโล้ก็ต้องต้มให้หอม
โดยมีย่าหอมจากเมืองจีนแท้ที่ใส่ไม่ยั้งเพิ่มความหอมละมุนดับกลิ่นสาบกลบความคาว
ส่วนความหวานก็ใส่ลูกหล่อห้างกล้วยลงไปร้านนี้เนี่ยครับเขาจะสับเป็ดชิ้นใหญ่พอดีคำ
พอกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยมีแต่ความชุ่มฉ่ำของเนื้อเป็ดที่ซึมซับน้ำต้มเครื่องจีน
แม่กินแล้วหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียวล่ะครับ
โอ้โหน้องตอง ดูวิธีทานแบบนี้แล้ว ต้องจัดครับ หิวหิวค่ะ ค่ะ ต้องจัดเลย
เฮียครับขอเป็ดพะโล้ครับและข้าวต้มสองชาม

ตักเลยข้าวต้มแบบข้าวขาวหรือว่าข้าวกล้อง

เอาแบบน้ำเยอะน้ำน้อย เอาเอาข้าวต้มน้ำเยอะเยอะ
เอาแบบอุ่งมากอุ่งน้อย เอาเอาร้อนร้อนเอาร้อนร้อน
เอาแล้วลองนะ โอเค อืม อ๋อข้าวต้มไม่มีข้าวต้มไม่มี จ้า
แล้วถามทำไม

เยอะมาแล้วเยอะมาแล้วเฮียนี่ครับ
ตองไปทำมันเละเละไม่สวยอย่างเงี้ย
เฮียตัวจริงเฮียแจ็ค เฮียแจ็คอยู่ไหนเฮีย
นะ มาแล้ว สวัสดีครับ เชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับจะบอกว่าร้านทรงเป็ดพะโลนี่มาถึงรุ่นที่สองแล้วนะครับ
และในการดูแลร้านนะฮะเฮียแจ็คเรานี่นะฮะ
ดูแลถึงสองสาขาด้วยกันคือที่ไหนบ้างครับเฮีย ที่สาขาสายไหมนะครับ
แล้วก็สาขาเพิ่มสินเอาเงินครับ วันนี้เฮียจะบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำเมนูอะไรนะคะ
เป็ดพะโล้นะครับเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้จับเป็ดออกมาแล้วก็เฉือนมันอย่างนี้อ๋อ
อยากให้ดูเป็ดจานเนี้ยที่ผมถืออยู่ในด้านขวาเนี่ยอันนี้ผมหั่น อันนี้เฮียปลอม
มันจะชิ้นหนาหน่อยนะด้วยความที่หันไม่เป็นอะ ฟันแทบหักอะ
แต่ถ้าเป็นของทรงจริงเป็ดพะโล้เขาจะต้องหั่นให้สวยอย่างนี้
นี่ คุณดูสิสไลด์แบบบางๆ เออดูน่ากินน่าทาน ค่ะ
กว่าเยอะเลย ภาพที่เพิ่งเปิดไปอะเฮียมีเคล็ดลับความอร่อยที่เขาเรียกว่าย่าหอม
ย่าหอมจะช่วยเรื่องอะไรคะ ก็กลิ่นแล้วก็ความนัวของเครื่องนะฮะ
เวลาที่ปรุงลงไปกับน้ำพะโลนะฮะเป็ดพะโล้ที่ร้านเราต้องเลือกพันเป็ด
เวลาเราคัดเลือกเป็ดจะมาทำอะ ก็เราเลือกเราใช้เป็ดเชอรี่นะครับ
ใช้เป็ดเชอรี่เท่านั้นที่ร้านเนี่ยจะเลือกไซส์ไซส์เอ็มฮะ
เพราะว่าถ้าไซส์เอ็มเนี่ยจะไม่มันหมายถึงว่ามันจะไม่เยอะ
ไม่ใหญ่เกินไป เราทำเป็ดพะโล้เราต้องใช้เวลาในการตุ๋นต้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใหญ่เกินไปครับ
นานแค่ไหน ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
แล้วเวลาเวลาเสิร์ฟเนี่ยจะมาครบเลยมีทั้งเลือด
มีทั้งไส้ที่เป็นไส้แก้ว อืม ค่ะ ไส้เลือดเครื่องในครับ ครบเลย
คือครบเลยครับและอีกหนึ่งเมนูครับที่เรียกว่าเป็นขวัญใจของลูกค้าเลยนะฮะ
นั่นก็คือซุปเปอร์ตีนไก่ ที่เป็นสูตรของเฮียซงนะฮะนี่ ซุปเปอร์ตีนไก่
เมนูนี้นะครับป้าทรงเนี่ยเขาไปทานที่ร้านต่างนะฮะ
ก็จะเป็นเมนูซุปเปอร์ลูกทุ่งซุปเปอร์น้ำใสครับ
ประสงค์ก็อยากจะมาลองปรับปรุงครับเป็นน้ำพะโล้พอเอามาเนี่ย
ถ้าเป็นน้ำเป็ดมันก็จะไม่ค่อยแซ่บป๊าก็เลยไป
ไปเพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ใช้การปรุงชามต่อชามนะครับ
ปรุงแยกปรุงต่างหาก เป็นชามต่อชามก็คือใครสั่ง
ก็จะปรุงเป็นชามต่อชามใช่ครับเอาละครับวันนี้นะฮะ
ซุปเปอร์สูตรน้ำข้นครับเฮียแจ๊คจะมาบอกสูตรเราหมดเลย
ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ก็จะมีส่วนผสมเป็น น้ำมันหอยนะฮะ แล้วก็มีซอสฝาเขียวนะครับมีน้ำตาลทรายมีมะนาวมีพริก นะฮะ ครับ อ่า ครับครับ ค่ะค่ะ เครื่องปรุง
เครื่องปรุงต่างต่างนะครับแล้วก็พอปรุงจน อ่าได้ที่แล้วเราใส่
ชิ้นส่วนของไก่ไปนะครับ ก็มีขา มีข้อ มีปีก มีน่อง มีอะไรบ้างครับ
แต่เราอะจะทำแยกหม้อไว้ก่อน ถูกต้องครับ คือเราต้องต้มไก่ไว้ก่อน
ต้มไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย
มันจะทำให้ไก่เนี้ยเปื่อยเมนูนี้เฮียแจ๊คครับครับ
วันวันหนึ่งขายได้สักกี่ชามเคยนั่งนับไหม
เป็นชามไม่เคยนับแต่ว่าตัวเออหมดไปไก่ไปกี่ตัว
ของผมขายก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ กิโลครับ โอ้โห
สามสิบสี่สิบกิโลเรียกได้ว่าขาของไก่หลายคู่เนี่ย
หายไปเลยนะจากเมืองไทยครับนี่ถือว่าได้แล้วใช่ไหม เรียบร้อยใส่จานเลยค่ะ
เอาขึ้นเฮ้ยหอมจริงหอมจริง นี่เลยครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ ซุปเปอร์ ขาไก่ที่จะเป็นข้อก็ได้
ปีกด้วยแล้วแต่จะสั่งครับ อ่านี่อย่างนี้เลย ใช่ครับ
และอีกหนึ่งเมนูที่เฮียบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าขายดีมากก็คือ
ไข่ยู่ยี่ ไข่ยู่ยี่ ไข่ยู่ยี่เนี่ยครับ ไข่ยู่ยี่
มันมีสตอรี่นิดนึง ก็คือตอนที่อาม่าเขาอยู่นะครับ ยังไงคะ
อาม่าก็ทำไข่คน ครับ ทั่วทั่วไป อ๋อเหมือนไข่คนทั่วไป ค่ะ
ทีนี้พอในระหว่างทำเนี่ยหลานมาเห็นเนี่ยหลานอยากจะทาน
ไอ้ที่มันไม่สุก ครับ ก็เลยบอกว่าอาม่าพอแล้วพอแล้ว อ๋อ
เพราะส่วนมากไข่คนจะสุก ใช่ไหมฮะ ครับ จะสุก อ๋อ
หลานเลยบอกเอาแค่นี้ยังไม่ต้องสุกมาก เอาแค่นี้
ทีนี้พอมากินมันก็อร่อยดีก็เลยไปเอาไปลงเมนูที่ร้าน
ไม่ต้องอยากดูเหมือนกันว่าเมนูนี้เนี่ยวิธีการทำจะเป็นยังไง
นี่มีโชว์ด้วย จัดเลยครับผม มีไหมคะ มาแล้ว ไข่กี่ฟอง ใช่ครับมีครับ
คะเมนูนี้ สี่ฟอง มาแล้ว สี่ฟองครับ เลยนะเอานี่นี่นี่
ตีให้แตกตีให้แตกใช่ไหมฮะ ไข่แตก อ๋อเริ่มตีไข่ให้แตกเลยเหรอ
ใส่น้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลา ครับ ปรุงรสนิดหน่อย นิดนึง ครับ
ค่ะ อ๋อ พักไฟไว้ด้วยเหรอ สูตรเอาแต่ก็ อุ้ยต้องมีเคล็ดลับ
หมุนคนคนอย่างงี้คนอย่างงี้อ๋อ คือเราไม่สามารถคนให้ไข่มัน
รวมกันได้เขาต้องเบาเบามือมากเลยคุณ ถ้า ถ้ารีบกินทำ คนใจร้อนทำ
ก็จะกลายเป็นไข่คนไปเลยครับครับ มันจะสุกเกินไป ได้แล้ว เสร็จแล้ว ครับ
นี่นี่โอ้เรียบร้อย แล้วสุดท้ายแล้วก็ได้มาครบทั้งสามจาน แต่ยุยี่ครับ
นะครับนี่นะฮะเป็ดพะโล้ต้มซุปเปอร์ ไก่ครับแต่ว่าจะเลือก
ส่วนไหน และยู ยี่โอ้อะเดี๋ยวเราพักชิมกันก่อน และนี่ไข่ยู ยี่ ค่ะ
ดีครับหน้าครับมาถามเฮียแจ๊คครับว่าทำร้านอย่างไรให้ปังปังมิ

ช่วงที่แล้วเหล่าพิธีกรได้ลิ้มรสความอร่อยจากหลากหลายเมนูแนะนำ
จากร้านสงฆ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวกันแบบเต็มอิ่มการันตีเลยครับว่า
อร่อยทุกจานไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงมัดใจลูกค้า
จนเคยสร้างรายได้สูงสุดสามแสนบาทต่อวันโอ้โหนี่ถ้านับเป็นเดือน
ก็หลายล้านเลยล่ะครับย้ำนะครับว่านี่แค่ที่สายไหมสาขาเดียว
แต่ถึงแม้จะขายดีแค่ไหนเจอพิษโควิดเข้าไป
เป็นใครก็หงายท้องล่ะครับว่าแต่เฮียแจ็คเขามีวิธีการรับมือ
และการบริหารร้านในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านี้

รสชาติเนี่ยเราไม่ไม่คล่องใจไม่สงสัยหรอกครับ
ทำให้ร้านอาหารเนี่ยโอ้โหมีปัญหาปิดกันไปก็เยอะครับ
ทางทรงนี่มีวิธีการรับมือยังไงครับ ครั้งที่สามเนี่ยเราก็เตรียมรับมือไว้แล้วนะครับครับ
โดยที่ พนักงานของผมเนี่ยสองสาขาที่สายไหมกับเพิ่มสินอเงินนะครับ ครับ
ก็มีประมาณหนึ่งร้อยคนนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องเลี้ยงไว้ทั้งหมด ค่ะ
ที่ร้านไม่มีนโยบายที่จะเลิกจ้างพนักงาน

เพราะว่าหนึ่งคือที่เราไม่ได้เช่าครับสองเรามีหอพักให้พนักงาน
แล้วก็ที่พักก็ฟรีนะฮะแล้วก็ใช้วิธีโดยที่ให้พนักงานเนี่ยทำงานหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันนะครับ
ตรงนี้เท่ากับเราลดรายจ่ายไปเท่ากับห้าสิบ

คือก็ไม่ได้เอาใครออกแต่อาจจะมีลดรายจ่ายบ้าง
อันนั้นคือช่วงที่สามารถนั่งได้อยู่นะครับครับ
แต่ว่าพอนั่งไม่ได้เนี่ยนั่งไม่ได้ก็คุยกับพนักงานอีกว่าหนึ่งวันที่คุณทำเนี่ยขอเป็นครึ่งวัน
เดือนเนี่ยเท่ากับผมจ่ายให้เขา
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ก็ลดจากห้าสิบลงมาอีกครึ่งหนึ่ง
ครับเพราะว่าร้านเราอะเท่ากับไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายก็คือค่าแรงพนักงาน
เพราะฉะนั้น พนักงานก็เข้าใจนะฮะ
ในวันหยุดของพนักงานเนี่ยก็มาทานข้าวได้เรามีเรามีอาหาร ก็คือเลี้ยงอาหาร

ปรบมือให้เฮียเลยครับ ไม่มีการเลิกจ้างนะฮะช่วยเหลือตามกำลังที่เราสามารถจะทำได้
คือเราบริหารร้านเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเฮงปังแล้วก็ขายดิบขายดีมีตั้งหลายสาขา
อยากจะรู้จังเลยเห็นบอกว่าไม่มีความรู้เรื่องการทำอาหารมาก่อนเลยเหรอครับใช่ครับ
ทำได้ก็คือทอดไข่ดาวทอดไข่ดาว

บริหารงานร้านอาหารสองสาขาใหญ่ยังไงคะ
ครับก็เมื่อก่อนนี้ผม ทำงานเอ่อเป็นพนักงาน ต้อนรับของโรงแรมนะครับครับ
โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ ประจำที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ค่ะ ครับ
ทีนี้ พอสนามบินย้ายไปอยู่สุวรรณภูมิเนี่ย
การเดินทางมันก็ไกลแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการค่าจอดรถทางด่วนอะไรมันไม่คุ้ม
ก็เลยคุยกับป๊าทรงนะครับว่าป๊าผมอยากจะทำร้านอาหารแล้วเพราะว่าทำงานแล้วมันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย
ก็ไปได้ที่ตรงที่ ฝั่งตรงข้าม
ของร้านปัจจุบันนะครับตอนนั้นเช่าอยู่ครับครับก็เปิดจากร้านที่มีสิบสองโต๊ะ
เริ่มจากตรงนั้นมาทรงมาเซ็ตระบบให้หนึ่งเดือนเต็มก็คือมาทุกวันแล้วก็เอากุ๊กที่ร้านสาขาวังหิน มา มาช่วย ค่ะ มาช่วย
ทีนี้พอเราขายเนี่ย มาทรงเห็นว่าเราไปได้มีลูกค้าตอบรับดีเพราะว่าลูกค้าที่เคยไปทานที่วังหิน อยู่แถวนั้นก็เยอะ

ใช่ครับคราวนี้เราก็เลยมองหามองหาที่ดินที่จะซื้อไว้เป็นของตัวเอง

หลังจากนั้นประมาณประมาณหนึ่งปีเราก็มองหาจนได้ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับเอ่อ

ใช่ครับขนาดสี่ไร่นะครับ เมื่อสิบสิบกว่าปีที่แล้ว
กว่าปีที่แล้ว คุณผู้ชมคะและขอบอกเลยว่าร้านซ้งเป็ดพะโล้ที่สาขาสายไหมวัชรพลนี้กว้างมากเลยนะคะ
ขออนุญาตให้เฮียแจ๊คพาไปบุกที่ร้านเลยว่าสาขาที่นี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปเลยค่ะ

ครับ แต่ก่อนนี้นะครับร้านทรงเป็ดพะโล้เนี่ยอยู่ฝั่งนู้นฝั่งที่เป็นล้อมรั้วสังกะสีนู้นนะครับ
ซึ่งผมอยู่ตรงนู้นมาเนี่ยเก้าปีพอเขาอยากได้ที่คืนเนี่ยตรงนั้นเป็นที่เช่านะครับผมก็เลย ย้ายมาฝั่งนี้
นี่จะมาโชว์ที่ ตู้เป็ดตรงนี้ผมอยากจะให้เป็นสิ่งที่เด่นของร้านแล้วก็โชว์เป็ด
ส่วนครัวเนี่ยผมก็ทำเป็นครัวเปิดนะครับลูกค้ารถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็เห็นการผัดเห็นไฟลุกนะฮะก็ทำให้ดูน่ากินไปอย่างหนึ่งนะฮะ
ตรงนี้ก็คือการต้มซุปเปอร์นะฮะพอลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะทำทีละชาม
อีกจุดหนึ่งที่เรามีให้บริการนะครับก็คือสงก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ทานได้นะครับ
ลานจอดรถเราอยู่ด้านหลัง พอลูกค้าเดินมานะครับ จะเห็นจุดนี้ แล้วก็ตรงนี้เราทำเพื่อที่ป้องกันในเรื่องเกี่ยวกับความสะอาด
ในส่วนนี้นะครับเป็นถ้วยรางวัลที่ผมเนี่ยได้สนับสนุนทีมฟุตบอลต่างๆนะครับที่เล่นอยู่ในเขตสายไหมทีมที่ผมสนับสนุนเนี่ยเขาได้ถ้วยมาเขาก็จะมาเอามาไว้ที่นี่นะครับ
โดยตัวของผมเนี่ยก็มีทีมของผมเองนะครับ ชื่อว่าสงสัยไหมทันเดอร์เนี่ย อันนี้
แม่สงสัยกันเลยสิครับว่าทำไมทำไมซงเป็ดพะโล้ไปเกี่ยวข้องยังไงกับทีมฟุตบอลจะบอกว่าทีมฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับความสำเร็จของร้านซงด้วยล่ะครับจะเกี่ยวกันยังไงไปฟังเฮียแจ็คเล่ากันเลยครับ
ไม่ต้องสงสัยการทำร้านอาหารกับทีมฟุตบอล ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละทิศคนละทางกันมันมีความเกี่ยวข้องกันได้ไงคะ ครับ ได้ไงครับ
ตรงนี้นะครับก็เกิดมาจากทีมของนักฟุตบอลทหารอากาศนะครับซึ่งมาทานที่ร้านแล้วเราก็ได้รู้จักกันครับได้รู้จักกันแล้วทีนี้นักเรียนจากอากาศเนี่ยเขาก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลประจำปีครับแต่ละรุ่นเนี่ยก็มาขอสปอนเซอร์ผมนะครับแล้วก็เชิญผมไปที่งานคนเหล่านั้นก็คือลูกค้าเรา
เหมือน ประชาสัมพันธ์ร้าน พอเขาไปใช่ครับ

เรียกว่าใจรักด้วยใช่แล้วก็ได้โปรโมทร้านไปด้วยในตัว

ยังมีอีกหนึ่งความปังครับที่เฮียแจ็คนี่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับในเรื่องของการทำร้านอาหาร วันนี้ครับเราเชิญมาด้วย

เชิญมาเลยนะครับ ขอเชิญพบกับ

แผนป้องนวัดแล้วนะครับผม พี่จุกมีเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของเฮียยังไงคะ

พี่จุกเนี่ยฮะอยู่ที่วัดสวนหลวง เอ่ออัมพวานะครับ ครับ
ภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
จุกนี่มีบุญคุณกับร้านทรงมากเลยครับ
เพราะว่าผมเนี่ยในช่วงนั้นโดนจะเอาที่คืนที่ร้านเก่า

ไปที่วัดแล้วก็ไปอธิษฐานเพราะว่าเขาบอกว่าขอได้หนึ่งอย่าง

ก็เลยขอว่าขอดลจิตดลใจเนี่ยให้เจ้าของที่เนี่ยเขาเลื่อนกำหนด เอาที่ คืนไปนะครับ อ๋ อ

พอขอแล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ติดตามเรื่องอะไร
แต่ในระหว่างนั้นผมก็ได้ลงมือสร้างร้านใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ
เราก็ได้ที่ใหม่พอดีได้ที่ใหม่พอดีซึ่งเป็น
และ ทำเลดีเหมือนกัน อ๋ออันนี้ เป็นเป็นเคล็ดลับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ อะ นี่เขาต้องมีวิธีบูชา นะครับเวลาเห็นบอกเวลาถวายอะไรนะให้ โอ้มีวิธี บูชานะ ก็เราถวายน้ำแดง น้ำ เปล่า แล้วก็มีของเล่นให้เขา นะครับ แดง ค่ะ ครับ อืม ครับเอ้ยแต่บอกไว้ก่อนนี่เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะ ครับผมใช่อันนี้ มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ส่วนบุคคลแล้วกันใช่ครับ ใช่ครับครับ

ไปแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอาเอาส่วนไหนเอาส่วนสุก
หน้าอกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนสับแป๊บนึง
พยายามอยู่